วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมต้องรู้เช้านี้
หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับป่วยพุ่งห้าร้อยยี่สิบเจ็ดใช้มาตรการเข้ม
ยันไม่ล็อกดาวน์ห้าจังหวัดที่สับสนกันเมื่อวานเดี๋ยวเราก็จะคุยกันเรื่องนี้ด้วย
และอีกข่าวหนึ่งที่คุณต้องรู้เราอ่านไปแล้วนะครับก็คือ
พบตรเปิดศึกบ่อนสั่งห้ามทุกพื้นที่
ส่งกำลังประกบขู่เชื่อถึงผู้บัญชาการ
ข่าวนี้คุณผู้ชมต้องรู้ครับเช้านี้นะครับเพื่อจะได้คุยกับคนอื่นเขารู้เรื่อง
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยข้อมูลออกมามากเหลือเกินนะครับบางทีก็เกิดความสับสน
แล้วสรุปว่าเขาอ่านไลน์กลุ่มไหม ล็อกหรือไม่ล็อก เออนะฮะ
ก็คืออาจจะสื่อความหมายกันผิดคือย้อนกลับไปก่อน
เรื่องช่วงเวลารับประทานอาหารวันก่อนระหว่างการแถลงของกรุงเทพมหานคร
กับทางรัฐบาลผมใช้ว่ารัฐบาลแล้วกันนะเพราะนายกก็คือตัวรัฐบาลนั่นแหละ อ่า เบอร์หนึ่งของรัฐบาล
ส่วนเมื่อวานนี้ผมก็เชื่อน้องที่จัดเสื้อผ้าถามว่า
พี่ตกลงในห้าจังหวัดนั้นล็อกดาวน์ไหม ล็อกพี่ก็บอกว่าล็อก ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคืนนั้นก่อนจะเช้ามาเดี๋ยวก่อนจะเจอน้องที่จัดเสื้อผ้าให้
ผมขอขอบคุณท่านนายกที่ได้ล็อกดาวน์ห้าจังหวัดนี้
เป็นคุณคุณไม่เชื่อเหรอ ก็ต้องเชื่อสิ เออรัฐมนตรีช่วยนะ อ่า
แต่ว่ามันมีคำชี้แจงเดี๋ยวเราจะไปดูต้นเรื่องกันก่อน
เริ่มจากเลยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะ
โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีของวันที่ สี่ มกราคม
ขอบคุณท่านนายกและสบคขอเปลี่ยนเสียงหน่อยนะ
ที่พิจารณาอนุมัติให้ล็อกดาวน์ห้าจังหวัดได้แก่
สมุทรสาครชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
จนประชาชนทั่วประเทศเข้าใจว่ามีการล็อกดาวน์ห้าจังหวัดนี้แน่
นี่ฮะเพจหมอตีคือหมอก็แทนรัฐมนตรีนะครับเขาไม่ได้เป็นหมอจริง
คือคุณสาธิตชื่อเล่นชื่อตีก็คือหมอตีสาธิตปิตุเตชะเนี่ย
แต่แล้วเป็นยังไงก๊อฟนะฮะท่านนายกมาว่าไง
ท่านนายกนี่นะอันนี้ถ้าภาษาวัยรุ่นอย่างที่เราคุยกันนะ
ทำไมท่านไม่อ่านไลน์กลุ่มกันเองด้วยทำให้ประชาชนสับสนเล็กน้อย
ตอนแรกเราก็แชร์ข่าวไปแล้วว่ามันล็อกไปแล้วห้าจังหวัดอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าตอนเช้าของเมื่อวานครับท่านพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แถลงข่าวหลังจากที่ประชุมคอรมอลก็ยืนยันย้ำ
ไม่มีการล็อกดาวน์นะไปอ่านเอาให้เข้าใจด้วยว่าอะไรคือล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์นะเพราะการล็อกดาวน์ที่เคยทำมาก่อนหน้านี้
นั่นคือห้ามเดินทางเข้าออกแต่วันนี้ เรายังไม่ไปถึงตรงนั้น
หรือว่าเรียกว่าเป็นพื้นที่ควบคุมเข้มงวดละกัน
หากวันหน้ายังแก้ปัญหาไม่ได้อีกก็คงจะล็อกดาวน์มากขึ้นอะไรแบบนี้
ก็คือย้ำว่าไม่ได้เป็นการล็อกดาวน์นะครับ
ขออนุญาตสรุปไทม์ไลน์เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมงงอีกครั้งหนึ่งนะคะ

วันที่สี่มกราคม สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที
หมอตีรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะ
ออกมาโพสต์ขอบคุณนายกและสบคที่ตัดสินใจล็อกดาวน์ห้าจังหวัดใช่ไหม
หลังจากนั้นห้ามกราคมก่อนเก้าโมง
นายกบอกว่าไปอ่านเอาให้เข้าใจว่าอะไรคือการล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์นะคะ
แล้วต่อมาค่ะคุณผู้ชมห้ามกราคมเก้าโมงยี่สิบสองนาที
คุณวิษณุเครืองามเจ้าพ่อฟอกขาวของรัฐบาลนะคะ

คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุบอกว่า ห้า จังหวัดที่รัฐมนตรีสาธิตกล่าวถึงนั้น
เป็นพื้นที่ควบคุมไม่ได้เป็นการล็อกดาวน์เพียงแต่เพิ่มมาตรการเข้มข้นสำหรับห้าจังหวัด
แต่ยังไปไม่ถึงร้อยเปอร์
เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่เหมือนกับการล็อกดาวน์ในการระบาดรอบแรกที่ผ่านมา
คุณวิษณุยืนยันบอกว่ายังไม่มีการพิจารณาเคอร์ฟิวเพราะขณะนี้ยังอยู่ในการใช้มาตรการในระยะที่หนึ่ง
คือล็อกดาวน์ในความหมายของนายกในความหมายของคุณวิษณุเครืองามก็คือ
มีการประกาศเคอร์ฟิลล์ห้ามเรื่องของการเข้าออกนอกเคหสถานมีการจำกัดเรื่องของเวลาเข้าออกนะ
ควบคุมการเดินทางข้ามจังหวัด อันนี้คือถ้าเกิดว่าใครทำต้องขออนุญาตอย่างเข้มงวดและเข้มข้น
และถ้าไม่ขออนุญาตแปลว่าผิดกฎหมายอันนี้คือเรียกว่าล็อกดาวน์จริงๆแต่
ณปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นไง ใช่
คือท่านนายกพูดในภาพกว้างอาจารย์วิษณุมาอธิบายในรายละเอียดแล้วก็อีกอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจารย์วิษณุพูดเมื่อวานก็คือ
คือถ้าสมมุติว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นแบบมีนัยสำคัญคือเท่าตัวนะ
จากสองร้อยเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยเป็นแปดร้อย แปดร้อยเป็นพันหกไอ้แบบนี้นะ อาจจะต้องล็อกดาวน์ ค่ะ
คำนี้ฮะ เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ไม่ล็อกดาวน์นะ เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ค่ะ
เข้มงวดด้วย อ่าใช่แล้วก็จะเพิ่มมาตรการเดินทางอย่างที่ปุ้ยบอก
คือคือประมาณว่าถ้ามากันรถตู้หนึ่งก็ต้องลงมาทั้งรถตู้
ใช่ สิบคนก็สแกนกันสิบคนนะครับถ้ามากันรถบัสหกสิบคนก็ต้องตรวจกันทั้งหกสิบคนน่ะ
นะครับผมอธิบายให้เห็นภาพชัดๆนะครับคือท่านบอกว่าจะพยายามใช้ยาแรงเฉพาะจุด
เฉพาะจุดไปไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์อย่างที่เคยประกาศอย่างที่ปุ้ยบอกไป
คือถ้าประกาศพรกรฉุกเฉินเมื่อไหร่เดินรถโดยสารไม่ได้เครื่องบินบินไม่ได้
สนามบินปิดไอ้แบบนั้นน่ะล็อกดาวน์ นะฮะแต่ขณะนี้ขอเรียกว่า ใช่ค่ะ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดครับ
นี่ไม่ใช่ล็อกดาวน์ครับ นี่คือเป็นเรื่องของพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ไม่ได้เป็นการเล่นคำต้องขอความร่วมมือกับสื่อมวลชนทั้งหลายได้เข้าใจนะครับ
ไม่ได้ต้องการอะไรตรงนั้นเลยต้องการอำนวยความสะดวก
ในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับการ เอ่อเรื่องของโรคติดต่อนี้เท่านั้น
ล็อกดาวน์ไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยนะครับ แต่พื้นที่ห้าจังหวัดที่ว่านี้
จะถูกเข้มงวดยิ่งไปกว่า ยี่สิบแปด จังหวัดเต็ม
ต้องเหลืออะไรยี่สิบสามจังหวัดที่เหลือ เพราะว่าเขาจะต้อง ตั้งจุดตรวจมากยิ่งขึ้น
โหลดแอป หมอชนะติดตามทุกคันรถทุกคันต้องตรวจ
อาจจะต้อง รถบัสทุกคันต้องเช็คทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มันจะ มันจะละเอียดมากขึ้น เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมแบบนี้
จำได้ใช่ไหมคะว่า ยี่สิบแปด จังหวัดที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงควบคุมสูงสุดเนี่ย
เดิม ยี่สิบแปด จังหวัด แปลว่า ห้า จังหวัดที่เขาเรียกชื่อใหม่ว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ย
ห้าจังหวัดเนี่ยก็จะมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นก็จะเป็นสีเลือดหมูแล้วนะ
กว่าสีแดงอีกนะคะห้าจังหวัดเนี่ยก็จะถูกกันออกมาจากยี่สิบแปดจังหวัด
ก็สีแดงตอนนี้เหลือ ยี่สิบสาม จังหวัด ห้า จังหวัดเนี่ยก็จะมีมาตรการเข้มข้น
สมุทรสาคร ระยอง ชลบุรี ตราด จันทบุรีอะใครอยู่ ห้า จังหวัดนี้ลองไปศึกษาข้อมูลดูนะคะ ว่าเขาเพิ่มมาตรการอะไรบ้างในจังหวัดท่าน